ค่ะปฏิบัติการกองทัพดับไฟใต้ในวันนี้นะคะ
มาถึงช่วงที่พลเอกอนุพงศ์เผาจินดาเข้ารับหน้าที่ผู้บัญชาการทหารบกค่ะ
ได้ส่งกำลังทหารลงไปในพื้นที่เพื่อไม่ให้กลุ่มก่อความไม่สงบเคลื่อนไหวได้ง่ายนะคะ
นอกจากนี้ยังลงพื้นที่ไปทำความเข้าใจพูดคุยกับชาวบ้าน
ในพื้นที่บ้านต้นหยีตำบลลำพญาจังหวัดยะลา
ถือว่าเป็นการพูดคุยสำเร็จเป็นหมู่บ้านแรก
ที่ได้นำทงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสา

นี่คือสภาพปัจจุบันของหมู่บ้านต้นหยี
ตำบลลำพระยา อำเภอเมือง จังหวัดยะลา
หมู่บ้านตัวอย่างที่นับได้ว่าเป็นการเอาชนะทั้งทางความคิดและทางทหารได้
ในระดับกองร้อยปฏิบัติการ
อันเป็นโครงการที่พลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
ริเริ่มขึ้นในช่วงปีที่สองของการดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
หมู่บ้านนี้ในอดีตจัดว่าเป็นศูนย์กลางการนำของกลุ่มขบวนการ
และยังเป็นที่หลบซ่อนสำคัญของคนเหล่านี้อีกด้วย
จนทำให้ครั้งนั้นชาวบ้านต้นหยีถูกมองว่า
เป็นแนวร่วมผู้ให้การสนับสนุนกลุ่มขบวนการไปด้วย
พลเอกอนุพงศ์ส่งกำลังทหารรบพิเศษเข้าไป
และปฏิบัติการเพียงสามเดือนทำให้เอาชนะ
และสามารถทำให้ประชาชนหันมาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐ
และสิ่งที่ได้รับตอบกลับมาคือขอตั้งธงชาติ
และเชิญทงชาติขึ้นสู่ยอดเสาที่หมู่บ้านต้นหยี

นับว่าเป็นการเปิดศักราชของหมู่บ้านต้นหยี
ซึ่งปิดตัวไม่ตอบรับไม่มีธงชาติมานานนับ ยี่สิบ ปี
ไปด้วยกันบางทีก็ต้องเอาใช้ชุดพนาสันติเป็นคนเข้าไปทำงาน
แต่ว่าทำงานก็ใช้กองร้อยช่วยบ้างอะไรบ้างก็ไปทำงานไปในแนวเดียวกัน

ช่วงนั้นพี่กำชับนโยบายยังไงคะว่า

ว่าหมู่บ้านไหนเป็นหมู่บ้านที่ที่รุนแรง
ที่เขาไม่ยอมรับอำนาจของรัฐเลย
ก็พิจารณาหมู่บ้านนี้เป็นลำดับแรกเข้าไปนะครับ
หมู่บ้านไหนไม่คุยอะไรก็เข้าไป
คนเราเจอกันทุกวันมันก็ต้องเริ่มอ่อนลง
บ้านตนยี เก้าสิบเก้าจุดเก้า อาร์ เค เค ในร่วมเต็มเลย

เพราะลำพญาตำบลลำพญานั้น มีเจ็ดหมู่ เจ็ดหมู่นะบ้านตนยีเป็นหมู่ที่หมู่สุดท้ายที่ คนอิสลามร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีไทยสักคนเลย

สองพวก ผู้ใหญ่บ้านเก่า
สามพวกผมต้องเอารวมเป็นอันหนึ่งอันเดียว

จะเป็นสามพวกเป็นอันหนึ่งอันเดียว

จากนั้นถอนกำลังทหารรบพิเศษออก
แล้วส่งทหารพลานเข้าพื้นที่เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้าน
จนเป็นแนวทางปฏิบัติการทางทหาร
วบคู่กับงานการเมืองแบบสันติวิธี
และจำกัดเสรีของผู้ก่อเหตุตามแบบแผนยุทธศาสตร์อย่างชัดเจน
ไม่เพียงแค่นั้น ยุทธศาสตร์การเมืองนำการทหาร
ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่พลเอกอนุพงศ์
พยายามที่จะสื่อลงไปให้ถึงทหารคนสุดท้าย
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อันเป็นที่มาของโครงการตำบลสารสัมพันธ์
ที่มีการจัดตั้งชุดพัฒนาสันติ

และให้คลุกคลีอยู่กับชาวบ้าน
เราจะได้รับทราบโครงสร้างทางการเมืองของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง
คือหมู่บ้านจัดตั้งที่เป็น หมู่บ้านที่ให้ให้การสนับสนุน
กลุ่มผู้รุนแรงในเรื่องของที่พักพิง ที่ซ่อนอาวุธ
หรือเป็นหมู่บ้านที่มีการบ่มเพาะ กลุ่มเยาวชน
เพื่อจะเข้าสู่ขบวนการเข้าสู่กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง
เรารู้ถึงโครงสร้างทางการเมืองหลายพื้นที่
ในกลุ่ม งานการเมืองเหล่านี้เนี่ย

ก็คือใช้หน่วยพัฒนาสันติในเวลานั้นนะครับ
ก็คือเข้าไปสามฝ่ายทั้งทั้งอสทั้งตำรวจทั้งทหาร
ไปตั้งอยู่ใน หมู่บ้านที่มีการจัดตั้ง นะครับ
ใช้หน่วยรบพิเศษเข้าไป บริการด้านการเมืองอย่างเข้มข้น
เพื่ออะไรเพื่อ ชี้ให้เข้าใจถึง สิ่งที่กลุ่มผู้ไม่หวังดีเนี่ย

แต่ในขณะเดียวกันพลเอกอนุพงศ์ก็ได้รับการขนานนามว่า
เป็นผู้บัญชาการทหารบกที่ฉีกตำราหลักการทำสงครามก่อความไม่สงบ
ด้วยการตัดสินใจเอากำลังรบตามแบบของสี่กองทัพภาค
นั่นคือการทุ่มกำลังหลักทั้งกองทัพบก
เข้าแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างไม่ลังเล
โดยยึดหลักว่ากำลังมากขึ้นเท่าไหร่ การแก้ปัญหาก็ยิ่งง่ายขึ้นเท่านั้น
และนี่เองจึงเป็นที่มาของการวางยุทธศาสตร์
และแผนงานระยะยาวที่ส่งผลต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน
เพื่อลดการสร้างอิทธิพลต่างๆในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ